สนสามพรานครับคุณผู้ชมครับเป็นเพลงที่เพื่อนตำรวจเขาร้องนะครับส่งสารวัตรสิวเป็นครั้งสุดท้ายใช่ไหมน้อง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศในงานศพเมื่อวานนี้หน่อยนะคะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้เนี่ยพาไปดูบรรยากาศที่วัดพระศรีมหาธาตุที่บางเขนเนี่ยนะคะก็มีคนในครอบครัวมีผู้บังคับบัญชามีเพื่อนเพื่อนร่วมงานของสารวัตรสิวหรือว่าพันธบรวตรีศรีวกรมาร่วมงานเป็นจำนวนมากบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วค่ะโดยเฉพาะทางครอบครัวคือภรรยากับลูกสาวที่มาร่วมงานตอนประ
ประมาณเที่ยงครึ่งอะค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ได้เชิญกล่องเพลิงหลวงพระราชทานขึ้นไปบนเมน มีตำรวจเนี่ยตั้งแถวรอรับ
เป็นประธานในพิธีขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลนะคะ
หลังจากนั้นน้องสาวของสารวัตรสิวเนี่ยก็อ่านคำสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และได้อ่านประวัติรวมถึงได้อ่านกรอนไว้อาลัย
จนเพื่อนตำรวจบางนายเนี่ย กลั้นน้ำตาไม่อยู่นะคะ ครับ
หลังจากนั้นเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นที่
หกสิบเจ็ด ก็ร่วมกันค่ะร้องเพลงที่เมื่อกี้คุณผู้ชมได้ฟังไป
เพลงสนสามพรานเป็นเพลงของโรงเรียนนายร้อยตำรวจ
เพื่อแสดงถึงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้าย

หลังจากนั้นพลตำรวจเอกต่อศักดิ์

กองบังคับการปราบปรามเป็นอดีตผู้ใต้บังคับบัญชาของสารวัตรสิว
ก็คือจ่าสิบตำรวจพิทักษ์มาลาทองบอกว่าเคยทำงานร่วมกันกับสารวัตรสิว
แล้วสารวัตรก็จะย้ายไปดำรงตำแหน่งที่ตำรวจทางหลวง
ยืนยันนะคะว่าสารวัตรสิวเป็นคนตรงไปตรงมายึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง
หลังจากนี้เนี่ยสารวัตรสิวจะอยู่ในความทรงจำของครอบครัวกองปราบทุกวินาที
ท้ายสุดนี้ขอมอบกรอน
กรอนนี้ค่ะผู้พิทักษ์สันติราชขอมอบแด่สารวัตรสิว
ซึ่งเป็นคนถ่ายทอดเรื่องราวของสารวัตรสิว
เนี่ยให้คุณวัชระลามัชชิมาเป็นผู้ประพันธ์ให้คุณผู้ชมลองฟังค่ะ

แม้สิ้นชีพก็ยังไม่สิ้นชื่อ
ต่างเรื่องลือตำรวจกล้าพาทวิน
จารึกนามศิวกรโลกได้ยิน
ชีพเสียสิ้นศักดิ์ศรีอยู่คู่ชาติไทย
ฝีไม้ลายมือให้ปรากฏ
เกียรติยศกองปราบปรามฝากนามไว้

ก็ตั้งใจปฏิบัติด้วยสัจจา
มาวันนี้สิ้นแล้วให้โศกเศร้า
แต่ผองเราจะต่อสู้ไม่สิ้นท่า
เลือดพิทักษ์สันติราชขอสัญญา
จะนำมาซึ่งยุติธรรมอันวิไล
ขอผลบุญที่สร้างไว้ทางโลก
จงพ้นโศกได้ถึงสุขใน
ภพใหม่ จงเกษมบนชั้นฟ้าสุราลัย
คงเหลือไว้คือความดีที่จีรัง
ขณะที่ทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวง

บอกว่าการสูญเสียครั้งนี้เนี่ยไม่มีใครรับได้
สำหรับผมแล้วเนี่ยสารวัสสิวทำหน้าที่เป็นตำรวจน้ำดี

ก่อนที่สารวัสสิวจะสิ้นลมหายใจ
ผมได้เอามือลูบศีรษะและให้คำสัญญาว่า
พี่ๆน้องๆในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

นี่แหละค่ะผู้บังคับบัญชาก็ได้บอกกับนักข่าว แบบนี้ด้วยนะคะ เช่น การ ครับ